มาดูเรื่องราวของครอบครัวนี้หน่อย

เคยเอาลูกอายุห้าเดือนไปฝากเขาเลี้ยง
พี่เลี้ยงแจ้งบอกว่านี่ลูกคุณตกฟูกนะ
ตกฟูกนะนะครับแล้วหัวเริ่มบวม

แม่พาไปตรวจปรากฏว่าพบเลือดคั่งในสมอง
นางสาวอภิญญาอายุยี่สิบเก้าปีไปแจ้งความกับตำรวจสพนปลือนะครับ

ตอนนี้ต้องผ่าตัดเลือดคั่งสมองบวม
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลชนบุรี
แม่สงสัยว่ามันเกิดจากการ เลี้ยงของพี่เลี้ยงหรือเปล่า

เลี้ยงแจ้งว่าลูกสาวของคุณตกเตียงนะ

พอไปดูลูกก็ตามีเลือดนะ
แล้วก็ศีรษะมีรอยแดงแต่ไม่บวมนะเห็นว่าไม่มีอะไรก็รอดูอาการกันไปก่อน
พอช่วงปลายเดือนเมษายนครับพี่เลี้ยงสังเกตว่านี่ลูกคุณหัวบวมนะ
นี่ฉันบอกคุณแล้วนะ จึงสอบถามว่าน้องเป็นโรคหัวบาดหรือเปล่า
เพราะว่าฉันไม่สบายใจแต่แม่เขาก็บอกว่าลูกอาการปกติดี
ต่อมาพี่เลี้ยงมาแจ้งว่าจะไม่เลี้ยงแล้วนะลูกสาว
ทำให้สงสัยว่าลูกฉันเป็นอะไร
พฤษภาคมนะครับไปรับลูกก็พบว่า
หัวโตผิดปกติก็เลยพาไปหาหมอ

สันนิษฐานว่าเกิดจากการกระทบกระเทือนอย่างหนักนะ
น่าจะเป็นอาการที่เกิดขึ้นในระยะเวลาหนึ่งเดือน
โอ้โหเอาแม่เอามือทาบอกครับหนึ่งเดือนคือตกเตียงตกฟูกพอดีเลย
คือเขาบอกว่าเลือดกระจายไปทั่วหัว
มาฟังฝั่งพี่เลี้ยงบ้างพี่เลี้ยงเขาอายุสี่สิบปี
บอกนักข่าวมาดูนี่มาดูฟูกที่บอกเนี่ยสูงสี่นิ้ววางอยู่กับพื้น
อ้างว่าเด็กตกจากฟูกนี้แหละนะครับ
เพราะเริ่มเริ่มคว่ำแล้วเริ่มดีดตัวไง
แล้วร้องไห้ไม่หยุดก็แจ้งพ่อแม่ไปแล้วนะบอกให้พาไปหาหมอแต่ก็ไม่เห็นพาไปนะครับ
คือบอกว่าลูกไม่เป็นอะไรแล้วแม่พ่อแม่เขาบอกแบบนี้ก็คอยสังเกตอาการ
แต่ต่อมาเธอเองสังเกตเด็กในหัวบวมแต่บอกแม่แม่เขาก็บอกว่าเป็นกรรมพันธุ์อีกที่บ้านเป็นทุกคน
จนเธอกังวลใจพาไปเอ็กซาเรย์เมื่อสามพฤษภาคมที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง

ขออภัยครับก็ยังไม่พบความผิดปกติในตอนนั้น
ก็บอกแม่เด็กแล้วนะครับ
ยืนยันว่ารักและเป็นห่วงเด็กครับ
ตอนแรกเขาก็คือโวยวายก็คือจะเอาลูกไปหาหมอแหละ อ่าแล้ว
เขาก็ไปนะคือออกไปเราก็เตรียมนมเตรียมเสื้อผ้าให้เรียบร้อย

ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่สังเกตอาการให้ก็ได้
ถ้ามีอาการอะไรผิดปกติเราจะแจ้งให้ทราบ
แต่น้องก็ไม่มีอาการอะไรนอกจากอ้วก

ก็วันที่สามพฤษภาก็คือความที่ว่าเราไม่สบายใจ
แต่แม่น้องบอกว่าหัวปกติเนาะ

ยังไงหนูว่าเป็นห่วงมากเป็นห่วงมากเพราะเราเป็นห่วงน้องตั้งแต่แรกอยู่แล้วเราสังเกตอาการบอกแจ้ง
ตำรวจสอบปากคำทั้งสองฝ่ายแล้วนะ

เดี๋ยวต้องรอผลตรวจจากแพทย์ของโรงพยาบาลนะครับ
ว่าอาการนี้มันเกิดขึ้นจากอะไร
และที่สำคัญนะครับตอนนี้เด็กเนี่ยผ่าตัดรู้สึกตัวแล้วนะครับ